เอาล่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นแหมน่าจับตามองจริงสำหรับวงการเพลงไทยในบ้านเรานะคะ
มีการประกาศชัดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้

แต่ดูท่าทางว่างานนี้เนี่ยเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์นะคุณ
ถึงขนาดว่าไม่มีการแบบบอกรายละเอียดออกมาให้รู้กันเลยแม้แต่นิดเดียว

พี่เสกเนี่ยรอคิวน้องลำไยอยู่ร่วมสองเดือนแล้วนะคะ

เพราะว่าเป็นแฟนเพลงของพี่เสกมานานแล้ว
แต่ขออุบแนวเพลงเอาไว้ก่อน
อย่างนี้เราก็งงเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเห็นผู้สาวขาเลาะมาร้องเพลงร็อก
หรือจะเห็นพี่เสกโชว์ลีลายกย้ายตามสไตล์น้องลำไย
หรือเปล่าแปดชั้นสามชั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะได้รู้กันอย่างแน่นอนนะคะ
เอออะลุ้น
อาจจะมีมิติใหม่ของวงการเพลงไทยในบ้านเรา
ถ้าพี่เสกลุกขึ้นมาเต้นเนี่ยจะเป็นยังไง
ขอเก้าชั้นเลยได้ไหมพี่เสกขา
รอดูสัปดาห์หน้าสัปดาห์เดียวอดใจรอกันหน่อย กรกฎาคมเนาะ